พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งโค้งสุดท้ายที่พรรคเพื่อไทยกันบ้าง
วันนี้เห็นบอกว่ามีคุณอุ้งอิงนะคะคุณอิงแพทองธารแล้วก็คุณเศรษฐา
แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย ขึ้นรถแห่ขอคะแนนชาวกรุงเทพทั่วกรุงเลยนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศสดได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสยามสแควร์ค่ะ

ค่ะขบวนคารวาลหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่เริ่ม
ตั้งแต่อนุสาวรีประชาธิปไตยไล่เลียงมาจนถึงสยามภารกรนะคะ
ณขณะนี้เนี่ยถือว่าสิ้นสุดในการทำกิจกรรมการหาเสียงโค้งสุดท้าย

ทั้งสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาแล้วก็นางสาวแพทองทานนะคะ
ก็ขอให้คนกรุงเทพแล้วก็ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ

พรุ่งนี้วันสำคัญค่ะวันชี้ชะตาของประเทศไทย
ขอให้เลือกพักเพื่อไทยด้วยความมั่นใจค่ะ
นางสาวแพทองทานชินวัฒน์และนายเศรษฐาทวีสิน
ขอสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทย
ขึ้นรถจิ๊บสีแดงแห่หาเสียงใจกลางเมืองกรุงค่ะ
โดยคารวานขบวนแห่ทั้ง สามสิบสาม คันนัดรวมพลกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยค่ะ
พรรคเพื่อไทยใช้หมุดหมายนี้ปักหมุดเพื่อจะสื่อว่า
วันพรุ่งนี้หลังการเลือกตั้งประเทศไทยจะมีประชาธิปไตยเต็มใบค่ะ
หลังจากการโบกทงคิกออฟสู้ศึกเลือกตั้งนะคะ
ทั้งนายเศรษฐาและนางสาวแพทองทานขึ้นรถจิ๊บสีแดง
ซึ่งเป็นรถคันที่นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์ได้ใช้แห่หาเสียง
ในวันสุดท้ายของการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
เลียงมาตั้งแต่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะคะ
เข้าถนนดินสอผ่านสาราว่าการกรุงเทพหานคร
ซึ่งตลอดเส้นทางตั้งแต่อนุสาวรีประชาธิปไตย
จนถึงสยามสแควร์นะคะบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
มีประชาชนโบกไม้โบกมือทักทายแล้วก็ส่งแรงเชียร์ให้กับพรรคเพื่อไทยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็มีครอบครัวชินวัฒน์นะคะ
ขึ้นรถแห่มาช่วยหาเสียงด้วยค่ะ
หลังจากมาถึงสยามสแควร์วันนะคะนางสาวแพทองทันแล้วก็นายเศรษฐา
ได้กล่าวขอบคุณประชาชนนะคะที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
พร้อมกับเชิญชวนประชาชนให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ในวันพรุ่งนี้วันที่สิบสี่พฤษภาคมค่ะ
และก็ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นและมั่นใจในนโยบายของพักเพื่อไทย
ขอให้เลือกพักเพื่อไทยส่วนกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ
วันนี้พักเพื่อไทยก็แสดงออกให้เห็นแล้วว่า
พักเพื่อไทยมีความจริงจังจริงจังและจริงใจกับประชาชนค่ะ
ส่วนประเด็นที่เมื่อคืนนี้นะคะที่นางสาวแพทองทานได้พูดถึงการกลับบ้านของ
ผู้เป็นพ่อก็คือนายทักษิณชินวัฒน์นั้นนะคะ
วันนี้ค่ะนางสาวแพทองทันยังย้ำว่า
การจะกลับมาประเทศไทยของนายทักษิณยังเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ส่วนจะกลับมาก่อนกรกฎาคมหรือไม่นั้นก็ต้องบวกลบเดือนกันไปค่ะ
เช่นเดียวกับนายเศรษฐาทวีสินนะคะที่วันนี้เนี่ยก็ย้ำว่า
พรรคเพื่อไทยได้เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงแล้วนะคะ
เจตนารมณ์และก็นโยบายต่างที่ได้พูดไปเมื่อคืนในเวทีประสัยของพักเพื่อไทย
เป็นการแสดงและให้ความมั่นใจว่าพักเพื่อไทยพร้อมทำจริง
และพร้อมที่จะกรอบกู้ปัญหาของประเทศ
ขอให้มั่นใจพักเพื่อไทยเดี๋ยวไปฟังเสียงของ
ดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนพูดถึงประเด็นค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสวิงโหวตมีไปมาแน่นอน แต่เราก็ยังตอกย้ำเรื่องเดิมค่ะ ว่าเราต้องการอะไรจากประชาชนต้องการเปลี่ยนอะไร อันนั้นมากกว่าที่เราก็ต้องเป็นหลักของความมั่นคงไว้ให้
พรรคเพื่อไทยจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมั่นใจว่าเราชนะ
ไปเมื่อวานนี้ผมพูดชัดเจน
ว่าเราจะทำอะไร
นะครับ ตัวเลขดัชนีต่างๆของเศรษฐกิจไม่ดีเลย
นะครับเราไม่มีเวลาแล้วนะครับสำหรับมือใหม่
ที่จะมาลองหัดขับหัดทำ ค่ะวันนี้เนี่ยใน
ภาคส่วนของกรุงเทพหานครนะคะกิจกรรมในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทย
จนถึงเวลาสิบแปดนาฬิกาก็ยังคงมีการมุ่งเดินหน้าในการ
การเลือกตั้งค่ะ ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นของพรรคเพื่อไทยในการเดินสายหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสยามพารากอนค่ะ